ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ถึงและกำลังจะถึงแล้วนั่นก็คือ

ได้เวลาของเจ้าแม่ใบตองแผงฤทธิ์อีกแล้ว
ว่าฉันยังมีความหวัง
เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม

เพราะว่าวันนี้วันที่สิบสี่เดี๋ยวพาไปหาที่ที่หนึ่งที่เขาร่ำลือกันว่า
โชคมาแล้วนักต่อนักเลย
ต้นมะม่วงค่ะยืนต้นอายุกว่าห้าร้อยปี
และโบร่ำโบราณขนาดนี้มาให้เลขเด็ดอะไรยังไงหรือเปล่า

เดินทางไปกันเลยที่ชุมชนบ้านแม่ตำป่าลานนะคะ
ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเขาก็กำลังเนี่ยค่ะปักทูบค่ะ
ที่ศาลของเจ้าพ่อมะม่วงจุ่มก่อน
โดยจะมีการใช้แป้งรูปคำทาถูกันไปตามลำต้นนะคะ

เขาบอกแบบนี้มองเห็นตัวเลขโผล่ออกมาจากลำต้น
หลังจากที่เอาแป้งไปทาแล้วหลายต่อหลายเลขเลย

บางคนเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วยใช่ไหม
ก็ไปถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน
แล้วบางคนก็นำไปเสี่ยงโชคก็มีเหมือนกัน
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะว่าเห็นเลขอะไรก็ไม่รู้ดิ

นิ้วกับวงกลมแดง ขาวยันนิ้วเลยล่ะคุณค่ะชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ต้นมะม่วงจุ่มต้นนี้เนี่ยมีขนาดหกคนโอบ ครับ
สูงห้าสิบเมตรเลยค่ะแล้วก็มีอายุกว่าห้าร้อยปีนะคะ
ซึ่งต้นมะม่วงต้นนี้ถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนบ้านแม่ตำป่าลาน

เพราะว่าถ้าหากว่ามาบนบานสารกล่าวเนี่ย
จะให้ท่านช่วยเหลือเรื่องของการงานการเงินเรื่องอื่น
ก็ได้สมความปรารถนากันทุกประการเลย
และแต่ละปีชาวบ้านเขาจะมีการจัดงานเลี้ยงประจำปี
ให้กับเจ้าพ่อมะม่วงชุมด้วย
เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณที่ท่านเนี่ย
ปกปักรักษาดูแลชาวบ้านให้อยู่ดีมีสุขนั่นเอง
โดยชาวบ้านที่นี่นะคะเขาก็จะช่วยกันถูแบบนี้ค่ะคุณ
แล้วก็จะช่วยกันดูแลรักษาอนุรักษ์
ต้นมะม่วงจุมหรือว่ามะม่วงชุมไว้

ดูจากมุมสูงนี่ใหญ่มากเลยนะครับ
ต้นมะม่วงจุมต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด

ที่ยังคงเหลือไว้ให้เห็นเพียงต้นเดียว
ในชุมชนบ้านป่าลานคำนั่นเองค่ะ
จริงแล้วนอกเหนือจากเรื่องที่เราจะให้ไปดู
ความเชื่อแล้วเนี่ยเราไปดูความมหัศจรรย์ของต้นไม้
ที่มันมีอายุกว่าห้าร้อยปีแล้วมันก็สูงใหญ่ตรงานมาก

ก็คือทำให้คนในชุมชนเขาเชื่อกันว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่
แต่ว่าเรื่องของการไปบนบานสารกล่าว
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ถ้าใครเห็นว่าวงกลมนั้นเป็นเลขอะไรบอกด้วย
เพราะคุณยังมีความหวังอยู่ ยังมองไม่เห็นเลยค่ะ